ส่วนใครที่เมื่อคืนนี้ได้ไหว้พระจันทร์

ก็คือคืนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดตามปฏิทินจีน

ก็เป็นวันในช่วงกลางฤดูใบไม้ร่วง
ชาวจีนเขาถือว่าเป็นวันที่จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวด้วย

หลายท่านไปไหว้พระจันทร์ขอพรอะไรบ้าง

เราจะได้พร้อมที่จะสาธุ

ก็เลยรายงานสภาพอากาศมาก็ได้นะครับ

เขาเป็นการถ้าเป็นคนไทยหรือว่าตามวัดต่าง

บินการทำบุญเดือนสิบด้วย บุญเข้าสากทางอีสาน สลากพัดทางเหนือ ทางภาคใต้ก็จะเป็นศาสตร์เดือนสิบ อ่าฮะ อ๋อ ครับ
บุญกันเยอะเลยฮะ เยอะมากๆนะครับที่สำคัญที่สุดครับเมื่อวานนี้นะครับพี่น้องชาวรามันที่
นนทบุรีและสมุทรสาครก็ทำบุญเช่นกันครับ ตักบาตรน้ำผึ้งครับ
เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ชาวรามันเขาทำบุญกัน
นี่แหละครับที่เห็นเนี่ยฮะอยู่ที่ บรรยากาศวัดชมพูเวก
ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เนืองแน่นไปด้วยชาวไทยเชื้อสายมอนและชาวบ้านในพื้นที่
ซึ่งนำอาหารขาวหวานพร้อมน้ำผึ้งและข้าวต้มมัด
มาร่วมทำบุญตักบาทในงานประเพณีตักบาทน้ำพึ่ง
ซึ่งสืบทอดกันมาจากบรรพรุษตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียวนะครับ
โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ต่างก็นุ่งผ้าถุงห่มสบายมอน
มาร่วมงานประเพณีในครั้งนี้
ทั้งจะมีการจัดขบวนแห่น้ำพึ่ง

ขณะที่นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัด
นทบุรีก็นำตัวแทนส่วนราชการ

เป็นการแสดงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา

เคยทำในชาติก่อนที่จะเป็นพระอรหันต์

เชื่อว่าการถวายน้ำพึ่งแด่พระสงฆ์

เป็นผู้ที่มีอุดมไปด้วยลาบยศล่ะครับ
ค่ะดูชาวไทยเชื้อสายมอนที่นนทบุรีไปแล้ว
พาคุณผู้ชมไปดูที่สมุทรสาครบ้างดีกว่าค่ะ
ที่วัดคลองครุที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
ก็มีชาวไทยเชื้อสายมอนจำนวนมากเลยค่ะ

เข้าร่วมงานประเพณีตักบาดน้ำพึ่ง

แล้วก็นำไปตักบาทต่อหน้าพระพิสุสงฆ์

ถ้าของจีนเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายมอน
เป็นการสืบสารวัฒนธรรมในการบูชาพระสงฆ์
เขามีความเชื่อไงคะว่าอันนี้สงฆ์จากการถวายน้ำพึ่งแด่พระสงฆ์
จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย
เพราะว่าพระสงฆ์จะเก็บน้ำผึ้งเอาไว้ใช้
เป็นส่วนผสมของยาแผนโบราณตามตำรับยาสมุนไพร
คือมีตำนานกล่าวไว้นะฮะว่าพระปัจเจกโพรูปหนึ่ง
อาภาษณ์และต้องการน้ำผึ้งมาผสมโอสถนะครับ
เช้าวันหนึ่งได้บินทบาทผ่านไปยังชายป่า
ปรากฏว่ามีชายชาวป่าผู้หนึ่งนำน้ำพึ่งมาใส่บาท
จิตกุศลอันแรงกล้าและปรากฏความอัศจรรย์
เพราะว่าน้ำพึ่งเพิ่มภูมิจนล้นบาท
มีชาวป่าผู้หญิงคนหนึ่งนั่งทอผ้าอยู่และเห็นเหตุการณ์โดยตลอด
รีบนำผ้าที่ทอเสร็จแล้วมาถวายพระ
เพื่อใช้ซับน้ำพึ่งที่ล้นบาด
หลังจากนั้นอานิสงฆ์ดังกล่าวส่งผลให้ชายหนุ่มไปเกิดในพบภูมิใหม่
เป็นพระราชาปกครองเมืองอันรุ่งเรืองเกรียงไกร
ส่วนหญิงสาวไปเกิดเป็นพระธิดาของกษัตริย์อีกเมืองหนึ่งนะครับ
ก็มีความเข้มแข็งและก็มั่นคง
เขาก็เลยถือว่าการตักบาดน้ำพึ่งเป็นบุญกุศลอันแรงกล้าด้วย
นะครับก็เลยเป็นประเพณีของประเพณีของชาวรามันที่สืบทอดต่อกันมานะครับ